เมื่อกี้นะคะคุณสุภัสราบอกว่าเนี่ยดูไว้เลยจุดม่วง ภาคตะวันออกใช่ไหมที่ ฝนจะหนักครับ โอ้ใช่
แล้วดูสิน้ำท่วมระยองจริงคือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอะพี่เบิร์ต
แล้วมันมีเหตุการณ์ทั้งอะไรล่ะทั้งดินสไลด์ น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมค่ะ ครับ
สูงขึ้นมาแบบต้นขาเลยดูนักข่าวจำเป็นรายงานหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ขอรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่ระยองปัจจุบันครับ เวลาเที่ยงตรงครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงประมาณสักสามสิบเซนติเมตรแล้วครับ จากเมื่อเช้าครับ ภาพโดยรวมครับ แนวโน้มดีขึ้นครับ คาดว่าอีกสักสามสี่ชั่วโมง น้ำคงลดลงจนถึงขีดปกติครับหมด โอ้โห เป็นไงคะ
ใช้ได้เลยนะ พี่ธีรพล
ทับบ้านเรือนชาวบ้านบ้านชาวบ้านก็พังเสียหาย
แล้วดูสิรถของชาวบ้านรถกระบะรถเก๋ง
ก็โดนดินสไลด์เอาต้นไม้มาทับพัง

ใช่ชาวบ้านต้องหนีตายเอาชีวิตรอด
นี่มันขนาดนี้เลยเหรอดูมุมนี้นี่เยอะมากเลยนะ
ทั้งคนทั้งหมาค่ะต้องหนีตายเอาตัวรอดก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เอารถแบ็คโฮลเอาอุปกรณ์ต่าง
เคลียร์พื้นที่ชาวบ้านสายหัวเลย
ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
มาแล้วเป็นไงบ้างเสียงไม้มัน โอ้โหดังโอ้ยดังเหมือนระเบิดอะ เมื่อกี้พี่เขามาอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ใช่ไหม
ห้าสิบห้าปีนะ ดูสิไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยอะค่ะต่อกันเลยคุณผู้ชม
จากอำเภอแกลงนะเราไปที่อำเภอวังจันทร์
คราวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องเร่งเลยเอาเรือท้องแบนไปช่วย
ชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากนี่แหละนะคะ
คือท่วมบ้านที่ตำบลพรงตาเอี่ยมค่ะช่วงบ่ายเมื่อวาน
แล้วตอนที่ไปตรวจสอบนะบ้านนี้เขาบอกว่าเขาต้องหนีตาย
พ่อแม่ลูกแล้วนี่เจ้าหน้าที่ไปถึงตอนบ่ายค่ะ
คิดดูสิอยู่กี่ชั่วโมงห้าหกชั่วโมงอยู่บนต้นไม้

เด็กๆกับคนโตติดอยู่นะครับกำลังลงมาจากต้นไม้

ปีนกันลงมาจากต้นไม้แล้ว
เจ๊ขอบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ มีโทรศัพท์ไหมครับ ครับครับ
ตั้งแต่แปดโมงอะพี่เขาบอกโอ้โหนี่จากการสอบถามเนี่ยทราบว่า
น้ำป่าเนี่ยมันมามันมาเร็วด้วย

ใช่เปียกไม่เปียกหนาวไม่หนาว
แล้วดูสิตอนที่คุยกับเราเห็นไหมปากสั่นเลย
ตั้งแต่แปดโมงเช้า เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แช่น้ำนานไง
เราได้เห็นหลายพื้นที่แล้วนะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่ง
จุดนี้เนี่ยก็ระทึกเหมือนกันเพราะอะไรตรงถนนสุขุมวิทย์เนี่ยค่ะ
มุ่งหน้าไปจันทบุรีอย่างที่ดอมบอกแหละรถตู้ตรงนี้เป็นจุดกลับรถ
แล้วรถตู้เนี่ยจมลงไปในร่องกลางถนนเลยค่ะ ติดอยู่แบบนี้ ครับ
คำถามที่มันผุดมาในหัวในรถมีเด็กอยู่ป่ะ
มีค่ะมีเด็กนักเรียนอยู่สิบสองคนในรถนี้
ชาวบ้านกับกู้ภัยนะเร่งไปช่วยเลยพี่เบิร์ต
ดูสิจังหวะที่แบบเห็นไหมต้องเอาเด็กออกมาทางกระจกของประตูหน้า
มันเปิดประตูรถไม่ได้แล้วออกมาทางกระจกแบบนี้ค่ะ

ใช่ ปีนจากข้างหลังไปไปที่ห้องโดยสารด้านหน้า
แล้วก็ค่อยรับออกทีละคนทีละคน
นึกเขาเอาอะไรโยงไว้ด้วยนะน่ะ
ต้องมีสิไม่งั้นน้ำมันแรงมาก

นี่ตำรวจที่สพสำนักทองบอกว่าน้ำท่วมรอบนี้มันแรงมาก
ทำให้บ้านเรือนที่อยู่สองฝั่งถนนโดนน้ำท่วมหลายสิบหลังเลย
ปกติเวลาที่เราเล่าข่าวน้ำท่วมทางภาคตะวันออก
เราก็จะเล่าที่พัทยาชนบุรีใช่ไหม
เนอะโอ้นี่ระยองกับจันทบุรี
เป็นน้ำป่านะระยองกับจันทบุรีนะครับ